ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของรถที่ถูกรถไฟชนจนมีผู้เสียชีวิตสองศพบาดเจ็บอีกสามคน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จุดตัดทางข้ามรถไฟหน้าโรงเรียนเทศบาลสามประชายินดีหมู่สอง ตำบลปากแรดอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะฮะ
รถยนต์นิสสันถูกรถไฟขบวนที่เจ็ดสองหกท่าม่วงบางซื่อซึ่งบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เปล่ามาพุ่งชนเข้าที่จุดตัดข้ามทางรถไฟซึ่งไม่มีเครื่องกั้น
แล้วก็ลากกระเด็นไปไกลกว่า ยี่สิบ เมตรนะครับ รถก็จอดนิ่งอยู่ที่พงหญ้าข้างทางสภาพหน้ารถกระจกแตกหลุดทั้งบานเลย
ในรถก็มีร่างของนางสาวมนฤดีอินจ่างอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวบางละมุงจังหวัดชลบุรีถูกอัดก๊อปปี้เสียชีวิตคาเบาะนั่งข้างคนขับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างออกมานะครับแล้วก็ยังมีนางสาววรังคณาเสลาคูณ
อายุสี่สิบปี ร่างเนี่ยกระเด็นออกมานอกรถอาการสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้างโป่น
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ก็เท่ากับว่าเสียชีวิตสองศพด้วยกัน
ในรถนะครับยังมีผู้บาดเจ็บด้วยนะครับมีบาดเจ็บอีกสามคน มีนายนภัส ชนินรณรงค์อายุยี่สิบสี่ปีเป็นคนขับ
แล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยคือนายธนากรแซ่อึ้งอายุยี่สิบห้าปีบาดเจ็บที่ขาขวา
แล้วก็เด็กชายนารินชนินรณรงค์อายุสามขวบเป็นลูกชายของคนขับ
น้องก็สาหัสเหมือนกันตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลบ้านโป่ง
ตำรวจสพบ้านโป่งบอกว่าจากการสอบสวนทำให้ทราบว่านายนพัฒน์ขับรถพาภรรยาลูกชายแล้วก็ญาติอีกสองคน
รวมกันห้าคนมาจากพัทยาชนบุรีกลับมาเยี่ยมญาติเยี่ยมบ้านที่อำเภอบ้านโป่ง
จุดเกิดเหตุเป็นจุดตัดทางข้ามรถไฟซึ่งไม่มีเครื่องกั้น
ขณะกำลังขับรถข้ามเนี่ยไม่ได้ยินเสียงหวูดรถไฟที่เขาเปิดเตือนมา
พอมาเห็นรถไฟก็กระชั้นชิดมากแล้วแล้วไปตกใจหยุดรถกลางรางคุณเขียนมาสอน
รถไฟก็เลยชนแล้วก็ลากกระเด็นไปไกล
นางสาวมนฤดีภรรยานั่งอยู่เบาะหน้าข้างคนขับเสียชีวิตคาที่
ส่วนสามีคนขับเนี่ยสาหัสลูกชายก็นั่งอยู่กับภรรยานะ
แต่ว่าบาดเจ็บสาหัสมีนางสาวรังคณาที่เป็นป้านั่งอยู่เบาะหลัง
เด็นออกไปนอกรถเสียชีวิตนายธนากรญาติอีกคนนึงนั่งอยู่เบาะหลัง
เจ็บขาข้างขวา ตอนนี้ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันเหตุการณ์ต่างๆเอาไว้แล้ว
เดี๋ยวก็ต้องสอบสวนสืบสวนทางคดีกันต่อไป
ต้องเตือนกันไว้นะว่าทางข้ามรถไฟมันอันตราย
บ่อยครั้งที่เป็นข่าวลักษณะแบบนี้ นะคะ ครับ